ที่บอกลูกดกเนี่ยจริงแล้วมีทั้งลูกบุญธรรม
เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพนี้
เป็นภาพประทับใจของแม่บุ๋มกับแฟนคลับที่เธอเรียกว่าลูก
คลิปนี้ค่ะพี่บุ๋มเนี่ยโพสต์ลงในไอจี
เป็นภาพที่น้องคนเสื้อสีแดงคนนี้

ก่อนที่ทั้งคู่โอ้โหโผล่กอดกันทั้งน้ำตาเลยนะคะ

แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ด้วยข้อความที่มันซึ้งใจเยอะแยะมากมาย
บุ๋มก็เลยเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมบอกว่าน้องคนนี้นะคะ
ชื่อว่าน้องมิกกี้น้องมิกกี้เป็นแฟนคลับพี่บุ๋ม
ตั้งแต่พี่บุ๋มเนี่ยได้เป็นนางสาวไทยก็คือเมื่อยี่สิบปีก่อน
น้องมิกกี้รักแล้วก็ผูกพันกับพี่บุ๋มเนี่ยมากจริงจนขอเรียกพี่บุ๋มว่าแม่เลยค่ะ
แล้วเมื่อสามปีก่อนนะคะมิกกี้โทรมาบอกพี่บุ๋มบอกว่า
แม่หนูไม่ไหวแล้วหนูเป็นมะเร็งก้านสมองหนูขอลาแม่นะ
แล้ววันนั้นนะคะพี่บุ๋มบอกว่าช็อกไปเลยค่ะ
แล้วก็บอกกลับไปทันทีว่าแม่ไม่อนุญาตให้หนูตาย
เป็นลูกแม่บุ๋มต้องแข็งแรงต้องอดทนต้องสู้
หนูต้องกลับไปสู้ไปรักษาตัวแล้วกลับมากอดแม่ใหม่นะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะลูกมิกกี้คนนี้ของแม่บุ๋มหายดีแล้วคุณผู้ชม
กลับมากอดแม่บุ๋มให้ชื่นใจอีกครั้งในวันแม่ปีนี้
ไปฟังแม่บุ๋มเล่าความประทับใจครั้งนี้กันค่ะ น้องมิกกี้เนี่ยเป็นแฟนคลับบุ๋มมานานตั้งแต่บุ๋มได้นางสาวไทยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วและเมื่อ สาม ปีที่แล้วอะค่ะเขาโทรมาลา
โทรมาลาหลังจากที่เขาเป็นมะเร็งก้านสมอง
จนกระทั่งหมอบอกว่าความเป็นไปได้ก็น้อยมากอะไรอย่างนี้นะคะ
จนเขาก็ท้อแล้วเขาก็เลยโทรมาลาอาย
เราก็เลยบอกเขาว่าแม่ไม่อนุญาตให้หนูตาย
หนูต้องกลับไปรักษาตัวเองเป็นลูกแม่บุ๋มต้องอดทน
ทางสมองหัวนี่ล้านหลายรอบเลยค่ะแล้ว
จนกระทั่งสมองผ่าไม่ได้ ต้องเปลี่ยนมาผ่าทางโพรงจมูก
สู้หลายอย่างมากจนหายดี
อย่างเมื่อวานเขาก็ประกาศไปฐานะที่เราเป็นแม่เขาอีกคนนึง

แล้วก็เราดีใจที่ยังได้กอดกอดเขาอยู่อะไรอย่างนี้
ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการได้มีชีวิต เจอกันในทุกๆวันในทุกๆปีนะ
นี่คือสิ่งที่แม่คนหนึ่งก็อยากจะเห็น
มันเป็นโมเมนต์ความประทับใจระหว่างแม่กับลูกนะคะ
ที่เรียกว่าลูกคนนี้เป็นแฟนคลับที่เห็นกันมาแล้วก็แบบ
พี่บุ๋มประทับใจจนน้ำตาไหลเลย
ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่เราจะได้เจอกันแบบนี้อีกแล้ว